ก่อนที่จะไปติดตามข่าวกีฬากับคุณชนะนะคะ
มาดูผลต่อเนื่องจากฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก นะคะ
แม้ว่าจะปิดฉากลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

ก็ได้มีการเปิดเผยยอดตัวเลขรายได้

ซึ่งได้มากกว่าสามร้อยล้านบาทค่ะ
ยอดจำหน่ายปรายศนียบัตรทายผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร
ล่าสุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านห้าแสนฉบับ
ส่งมาทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ฉบับค่ะ
หรือว่าคิดเป็นรายได้ทั้งหมด สามร้อยสามสิบ ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากช่วงฟุตบอลยูโรครั้งที่ผ่านมานะคะที่อยู่ที่ สามร้อยสิบแปด ล้านบาท
หรือว่าคิดเป็น๑๕๙ล้านฉบับค่ะ
ในจำนวนนี้นะคะคุณผู้ชมคะมีผู้ที่ทายผลการแข่งขันถูกเนี่ย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ไทยก็จะมีการตรวจสอบความถูกต้องตามกติกา
แล้วก็นำไปประทับตรากันอีกครั้ง
ก่อนจะมีการจับรางวัลในช่วงปลายเดือนนี้รอลุ้นกันให้ดีนะคะ
ทางปรายศนีย์ไทยยังบอกด้วยนะคะว่าหลังจากนี้ก็จะมีการปรับกลยุทธ์การให้บริการในส่วนของการรับส่งพัสดุไปรษณีย์
เตรียมเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่ต้องการจัดส่ง
โดยรูปแบบของการให้บริการก็คือจะให้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนพัสดุที่ต้องการส่งผ่านแอปพลิเคชัน
ก่อนเดินทางมาส่งจริงเพื่อลดขั้นตอนแล้วก็เวลาในการต่อคิว
มาส่งที่ทำการปรายศนีย์ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่
ปัจจุบันเน้นขายของผ่านโลกออนไลน์กันมากขึ้น
เพราะว่าประหยัดเวลาในการเดินทางมาส่งพัสดุด้วยตนเองนั่นค่ะ